อันนี้มีเลขงูเขียวกินตับตุ๊กแก่
เลขอะไรจะเข้ามาบ้างดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชม
งูเขียวที่วงอยู่เนี่ยนะ
คือ กำลัง แค่พูดก็ตกใจแล้วกินตับ ตุ๊กแก

สีตุ๊กแกโอ้โหสวยเหมือนกันนะ

คือถ้าไม่ได้มองอะไรนะมองสีสีสวยทั้งสอง สีสวย

ตรงนี้เนี่ยมันตรงที่ล้างรถติดอยู่กับโรงซ่อม
ของอุทัยนะคะเจ้าหน้าที่เดินเข้ามาใกล้งูก็ไม่กลัว
เพราะว่ามันก็ยังรัดตุ๊กแกแบบไม่ปล่อยเลยค่ะตุ๊กแกก็นิ่งนะ
นิ่งแล้วก็ลืมตาสุดท้ายทำยังไงต้องเอาน้ำเนี่ย
ฉีดฉีดฉีดไล่อะ แล้วหลังจากนั้นงูเขียวพระอินทร์ก็คลายตัวออก
แต่ตุ๊กแกก็ยังอ้าปากอ้าปากอยู่นะไม่ขยับไปไหน
คงหมดแรงแล้วอะเนี่ยจังหวะตอนฉีดน้ำอันนี้เพิ่ง
เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อเช้านี้เลยนะดูสิดูสิฉีดจนแยกจากกันแล้ว
งูเขียวมันก็เลื้อย เลื้อยหนีไปอันนี้เจ้าหน้าที่ก็ปล่อยแล้วแหละไปปิด ประตูแล้ว
แต่บางคนเขาบอกว่าเนี่ยถ้ามาก่อนวันออกสลากวันหนึ่งแบบนี้
นี่มาให้โชคแน่เลยคนโบราณเขาบอกว่าใครอะ
ได้เห็นแบบนี้นะจะมีโชคมีลาบหรือบางคนก็บอกว่า
จะเกิดเพศภัยในบ้านเมืองแต่ส่วนใหญ่น่ะ
เขาไปตีเลขกันทั้งนั้นแหละค่ะคุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่าเอ๊ะ
งูงูขดเป็นวงคุณคุณทัศนัยดูสิความจินตนาการ
จินตนาการของคุณงูขดเป็นวงแล้วตีเป็นเลข
มันเลขอะไรได้บ้างบางคนก็บอกว่า นี่เลขอะไรอะ
เลขแปดหรือเปล่า ก็เห็นเป็นหกเป็นแปดอ่า
นี่แล้วตุ๊กแกตุ๊กแกบางคนก็ตีเป็นเลข
บอกตีเป็นเลขเก้าเหรอแล้วแต่เลยค่ะคุณผู้ชม
ตุ๊กแกก็เก้าอย่างนี้เหรอ เหรอ ไม่รู้ เออ เออเก้าเก้าอย่างนี้เหรอ
อะจบเหอะข่าวเนี้ยค่ะ ต้องถามว่าชอบไหม

เมื่อกี้อาจเป็นเลขที่คุณชอบเพราะว่าคุณคุยกับผมเมื่อสักครู่
ค่ะ เออเบาๆเบา